ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
เขาแจ้งไปที่เพจนี้บอกว่า
คุณเพจช่วยไปช่วยครอบครัวนี้หน่อยค่ะ
มีคุณป้าท่านหนึ่งอายุหกสิบสองปีแล้ว
หนักต้อง๑๒๐กิโลกรัมแกป่วยเป็นโรคโควิด
คุณนึกสภาพการช่วยเหลือออกไหมคะ
คือคนที่น้ำหนักตัวเยอะนี้ทานโทษนะคะ
คือจะช่วยเหลืออะไรท่านเนี่ยก็ยากลำบากสเต็ปหนึ่งแล้ว
แล้วป่วยเป็นโรคโควิดไปอีกก็ดับเบิ้ลเข้าไป
ซ้อนเข้าไปความยากในการที่จะไปช่วยเหลือนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่ซอยเพิ่มสิน๒๐
แขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากแฟนเพจของเพจเองว่า
มีผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าครอบครัวนี้คุณผู้ชม
จริงแล้วไม่ใช่เฉพาะคุณป้าท่านนี้วัยหกสิบสองปี
ที่มีน้ำหนักตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมท่านแรกนะ

ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย

แล้วทยอยส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ

หญิงวัยหกสิบสองปีแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
พักอาศัยอยู่บริเวณชั้นสองของบ้าน
แล้วก็มีน้ำหนักตัวมากถึง๑๒๐กิโลกรัม
ทำให้การเคลื่อนย้ายค่อนข้างลำบาก

ตอนนี้ก็ได้นำผู้ป่วยติดเตียงลงมาด้านล่าง
เป็นที่สำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการ เคลื่อนย้ายขึ้นรถอีกรอบนะครับ
ขอบคุณน้ำใจของทีมแพทย์ของน้องตาม
นะครับ ทุกเคสเลยนะครับ ไม่เคยปฏิเสธเลยนะครับ
คุณยายหายไวนะครับคุณยายหายไวนะครับ
นี่แหละค่ะพอนำคุณป้าหรือในคลิปเรียกว่าคุณยาย
ลงมาได้แล้วนะคะก็นำตัวท่านส่งที่โรงพยาบาล
แพทย์รังสิตเพื่อรักษาอาการป่วยของโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปค่ะ
อืม น่าเป็นห่วงทีเดียวเพราะยังมีคนติดเชื้อกันเยอะเหมือนกันเนอะ